แล้วก็ไปหาของกินอร่อยด้วย
จะไปที่ไหนยังไงเอ้าตามไปดู

เร็วๆ แม่มารอตั้งนานแล้วเนี่ย
ฮะ ถึงแล้วเหรอ อยู่ตรง
นอะ เนี่ยประตูที่มีช้างน้อยอะ เอาต้องเดินหาช้างน้อย เดินมาเถอะเดี๋ยวเห็นช้างน้อยก็ตรงนั้นแหละ จ้า มาแล้วไปขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้กว่าจะเสด็จมาแม่รอตั้งนานเนี่ย รอนาน
พร้อม ไป ไป ลุยขึ้นไปก่อนเลยหนูร้องละ ฮะ รอด้วย รอ ด้วย ตองเดิน เร็วๆดิ
ชักหอบเหมือนกันเลย เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยอะ ตี ระฆัง

ของชัยอันใหญ่เดี๋ยวตีพร้อมกันนะ
หนึ่ง สองสาม

อันนี้เป็นจุดชมวิวชั้นกลางของภูเขาทอง
ถ้าเราขึ้นมาเราก็แวะพักถ่ายรูปทีละจุดได้ อืม
ที่ภูเขาทองเขาก็จะมีจุดให้เราไหว้พระหลายจุดด้วยกัน
แล้วก็ที่นี่ปิดค่อนข้างจะดึกมาก
ทำให้สำหรับคนที่เพิ่งเลิกงานตอนเย็น
อย่างหนูอย่างนี้ก็สามารถพาแม่มาได้
เพราะว่าที่นี่เขาจะปิดประมาณทุ่มหนึ่ง

ใช่แล้วก็จะได้เห็นวิวกรุงเทพแบบกว้างด้วย

เราก็มาอีกสักครั้งก็ดีนะ

เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามา

แม่มา นะคะลูกสาวแม่
ได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะพาไปขึ้นสวรรค์

ทำบุญเขาให้ห้ามยืม

เห็นป้ายทางขึ้นสวรรค์
เขาบอกว่าพระบรมศาลีริกฐาตุที่นี่
อันเชิญมาจากกรุงกบิลพัฒน์
ตั้งแต่ใช่สมัยรัชกาลที่ห้า

ดีใจมากเลยชื่นใจนะเนี่ยแม่
นานเราได้ขึ้นมากราบพระแล้วขอพร
ขอพรนานมากเมื่อกี้ขอพรอะไรไป

ครบเลยขอหลายอย่างแล้วครบถ้วน

ครบนะ ถ้าไม่ครบเดี๋ยวมาขอวันหลัง

ดีใจที่ลูกพาแม่มาในวันนี้
เดินขึ้นมาพอมาถึงนี่นะ อืม

ไม่บอกเขาบอกว่าถ้าบอกแล้วเดี๋ยวจะไม่เป็นจริง

อิ่มบุญแล้วงั้นไม่ต้องกินข้าวแล้วนะกลับบ้าน ไป ไม่ได้ไม่ได้
กลับบ้านไม่ได้ไม่ได้

ทุกวันต่อไป
ถึงแล้วเยาวราช

ลืมเอากระเป๋าตังค์มาด้วยแม่

แล้วจะพาแม่มาเลี้ยงแล้วลืมกระเป๋าแล้วจะได้กินไหมเนี่ย
โอ้ยลืมกระเป๋าตังค์มา
แต่ว่าไม่เป็นไรมากับแม่เดี๋ยวแม่เลี้ยงได้ใช่ไหม

ย
แม่อยากกินอะไร ราดหน้าหอยทอด แล้วก็อะไร

ไปข้ามแล้วนะ

มาถึงแล้วร้านครัวพรละมัย

กุ้ง อบวุ้น เส้น ทำไมต้องมาร้านนี้ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม

สั่งมาครบแล้วนะคะมากันสองคนแต่ว่าสั่งสี่อย่าง

ร้านเขาบอกว่าร้านนี้สุกี้แห้งกับทาโล่ผัดขี้เมา

เดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยเด็ดจริงหรือเปล่า
ไปลุยหิวแล้วใช่ไหม

วันนี้อิ่มมาก
อิ่มไหม อิ่มสิโหตั้งสองจาน

ที่ได้พาแม่ไปไหว้พระทำบุญที่วัดภูเขาทอง
แล้วก็พามาหาของกินอร่อยที่เยาวราชนี้ด้วย

แรง ใบตองก็อยากจะให้แม่อวยพรให้กับหนูหน่อย อ้าว เดี๋ยวดิอ้าว

เดี๋ยวไปอวยพรกันสองคน ไม่ได้สิ

สวัสดีครับคุณ แม่คุณแม่ทางนี้เลยฮะคุณแม่ ทางนี้เลยฮะ คุณแม่สวัสดีค่ะ แม่เชิญค่ะ เชิญค่ะ สวัสดี ค่ะ

ให้ไปไปคุณแม่ทางนี้ครับ สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่น้องใบตองตัวเป็น คุณแม่เชิญทางนี้เลย โอ้ย สวยมาก

วันนี้ไหนก็ไหนแล้ว

วันแม่เหรอ อ่าวันแม่วันนี้ แม่ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขออวยพรลูกนะลูก อืม อืม
ขอให้ลูกมีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
มีสติปัญญาเป็นเลิศ แล้วก็มีจิตใจที่ดีงาม นะคะอ่า ครับ
เป็นที่รักของทุกคนเป็นที่รักที่เมตตาของทุกคน
ครับ นะแล้วก็ มีความ เจริญความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็ สวย
แล้วก็สวยขึ้นสวยขึ้นนะคะ สวยวัน
แล้วก็อีกอย่างแม่ขอว่าให้หนูเรื่องที่แม่ห่วงหนู
ให้หนูขับรถช้าๆหน่อย หนูขับรถเร็วขับรถเร็วมาก ค่ะ

ไม่ต้องรีบถึงเวลาก็มาเอง นี่

ควรจะให้อะไรคุณแม่ดีวันนี้
ควรจะให้อะไรดีให้ให้พวงมาลัยวันแม่

แม่ว่าขอให้แม่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
แล้วก็ทำกับข้าวอร่อยให้ลูกทานไปนานๆ
กับข้าวแม่อร่อยมาก
วันนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนตั้งใจเซอร์ไพรส์น้องใบตองนะครับ
พาคุณแม่มาตัวเป็นเลย

เออเออแม่

เรื่องวีรกรรมน้องใบตองเนี่ยเด็กเขาเลี้ยงเลี้ยงง่าย

จะไปตอนไหน ลูกก็ไม่ออกจากบ้าน
สักที ตื่นมาเมื่อเช้า
แม่ก็เตรียมอุ่นกับข้าวตั้งไว้จะกะว่าเดี๋ยวเขาอาบน้ำลงมาคงทาน
ยังแม่หนูยังไม่ทานหนูจะไปฟิตเนสก่อน
เออ แล้วเมื่อไหร่แม่จะได้ออกล่ะ คือแม่จะ
โมงจะไปฟิตเนสออกมา อ้าวอุ่นใหม่อีกรอบหนึ่ง เออ
พอไปฟิตเนสกลับมา

คือจะถึงเวลานัดแล้วถึงเวลานัดแล้ว
ลูกยังไม่ออกจากบ้านเลยแม่ยังใส่ชุดนอนเดิน
แต่ข้างในอาบน้ำเรียบร้อย เตรียมพร้อมนะคะก็อ๋ อ
เมื่อไหร่หนูจะไปลูกหนูเข้าข่าวกี่โมง

แม่ออกมาสิบเอ็ดโมงครึ่ง
คุณผู้ชมรู้เลยนะครับว่าเขามาแล้วมากี่โมง
เตรียมตัวกี่นาทีนี่รู้หมดเลย
แม่ก็ใจ ก็นี่คือเหมือนเล่นซ่อนแอบเลย
แม่ก็เมื่อไหร่ไปยังไปยัง มุดหนีมุด
ยังไงซะคุณแม่วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
ที่อุตส่าห์มาในรายการของเราในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขมีเงินมีทอง
ครับขอบคุณคุณแม่มากครับ
คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปด้วยคุณแม่คุณชนะไปด้วยนะ

มีสายติดต่อเข้ามาว่ามีคนอยากคุยกับคุณชนะมากเลย
อยากคุยใครอยากคุย ฮัลโหลมีใครอยากคุยกับคุณชนะคะ ฮัลโหล นะ อ้าว
หัวเราะกิ๊กกัก สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณแม่กิติมานั่นเอง สวัสดีสวัสดีครับ

เขามาทั้งตัวตัวเป็นเนี่ยต้องใช้เวลาสักสองชั่วโมง

ตอนนี้คุณแม่อยู่พิศนุโลกหรืออยู่กรุงเทพคะ?

สวัสดีค่ะคุณแม่ อุ้ยนั่นแม่

ลูกชายค่ะ นะคะ หนูนิวนาว

รักมากเลย ขอบคุณค่ะคุณแม่

โอ้โหวีรกรรมก็มีเยอะมาก
พูดตั้งแต่ตอนเด็กเนอะ เออ และปัจจุบัน โอ้โ ห

เอาสักเรื่องหนึ่งเอาแบบตอนปัจจุบันดีกว่าค่ะ

มานะครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับ

แต่เวลาเขาเอาคืนเยอะเลยนะ
ค่ะ งั้นหนูไม่ถามต่อดี

คุณแม่อวยพรคุณลูกหน่อยค่ะ ค่ะ อ่าก่อนก่อนจะอวยพรคุณ ลูกนี่

คำอวยพรของคุณของคุณแม่

ทุกคนนะ นะคะส่วนของ ค่ะ

ของพี่อาร์มเนี่ยพี่อาร์มอยู่ในสตูอยู่ในที่ที่ทำงานเนี่ย
ก็ขอให้พี่อาร์มทำงานด้วยความความมั่นใจ

แล้วก็ความสนุกกับงาน

แล้วก็ก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย
ขอให้คิดดี ทำดีพูดดีนะ
แล้วก็จะได้เจอในสิ่งที่ดีทุกวัน

แม่น่ารักทำไมแม่คุณแม่มาด้วย ทำไมแม่คุณแม่มาด้วย
อยากให้มาแต่อย่างที่บอก ก็

ค่ะ ก็แต่งตั้งแต่เมื่อคืนก็ได้ ถ้า
ไปเที่ยวนะทำกิจกรรมร่วมกันส่วนวันนี้ก็อิ่มอุ่นจริงๆนะคะในวันหยุดตลอดข่าววันแม่วันนี้ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกข้อความที่ส่งมาพูดคุยกันด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันแม่ค่ะ